เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะโชเฟอร์รถคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกหิวข้าว
ขับไปหิวข้าวเห็นเหนียวไก่ลุงขายข้าวเหนียวไก่จอดอยู่ข้างทาง
ก็เลยจอดรถแล้วลงไปซื้อข้าวเหนียวไก่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
รถที่จอดอยู่มันไหลคุณผู้ชมมันไหลข้ามฝั่งมาแล้วก็ไปชนเข้า
กับเสาไฟฟ้าเห็นป้าคนนี้ไหมหวิดไปนิดเดียวเดินผ่านไปนิดเดียว
รถพุ่งเข้ามาเนี่ยนะคะ เสาไฟเนี่ยหักสามท่อนเลยนะคะ
แล้วใจหายแทนป้าคนที่อยู่ในกล้องเมื่อสักครู่ เดินไปนิดเดียวเองนะคะ นิดเดียว
นี่รถพุ่งข้ามฝั่งชนเข้ามาแบบนี้เลยนี่ดูจังหวะเนี่ย
แล้วดูสิมาเร็วเหมือนกันเนอะแรงด้วย
ถ้าไม่ชนเสาไฟเนี่ยทะลุเข้าไปในบ้านหลังนี้เลยนะ
ใช่ใช่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ป้าเพิ่งเดินผ่านไปไม่ถึงสามวินาที
รถบรรทุกสิบล้อแบบตู้ทึบพุ่งข้ามฝั่งมาเลยมาชนกับเสาไฟอย่างที่เห็นค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดที่ไหนแถวแถวหน้าร้านขายของยี่สิบบาท
ริมถนนเพชรเกษมซอยหกที่หาดใหญ่สงขลานะคะรถบรรทุกแบบตู้ทึบ
เป็นของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งชนกับเสาไฟหักสามท่อนน่ะ
แรงไม่แรงอะดูสิสามท่อนเลยอะรถฝั่งคนขับเนี่ยเสียหายเลยนะคะ
ยางล้อหน้าก็แตกด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยประสานรถยกมาเคลื่อนย้ายรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุ
เพราะอะไรอยู่บนบนทางบนทางจราจรเนี่ยแยกไฟแดงเลยมั้งน่ะ
มันขวางหมดทุกเลนเลยอะ ขวางหมดเลยไงก็เลยต้องรีบอ่า
เคลียร์เส้นทางอะนะคะ ทีนี้ไปถามคนขับหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
นายกิติศักดิ์ตานป่าว่านอายุสี่สิบปี
ก่อนเกิดเหตุหิวข้าวขับรถมาหิวข้าว
ก็เลยเอารถสิบล้อไปจอดไว้ตรงจุดจอดรถข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้วก็ลงไปซื้อข้าวเหนียวไก่ทอด
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังนะคะเป็นยางระเบิด
หันมาอีกทีอ้าว รถ รถ
รถไหลออกจากจุดจอดรถข้ามฝั่งข้ามถนนไปแล้ว
เขาเนี่ยคิดว่าเบรกมือของเขาเนี่ยมันน่าจะมีปัญหานะคะ ครับ
พวกผมลงกันไปทั้งสองแล้วไปซื้อไก่

เบรกไม่แตกนะพี่แต่ผมว่าน่าจะเบรกมือน่าจะมีปัญหา

อ๋อ ครับ เพราะว่าเขาเขาเขาดึงไว้แล้วไงก่อนลงไปรถมันจอดนิ่ง
จอดไว้แล้วค่อยลงไป

คุณลุงขายข้าวเหนียวอยู่เมื่อสักครู่จะรู้ไหม เหนียวไก่เป็นเหตุ

เคลื่อนย้ายรถบรรทุกสิบล้อเรียบร้อยนะคะนำตัวนายกิติพันธ์ไปให้ปากคำอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีแล้วก็ให้บริษัท
ภัยชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดต่อไปเพราะอะไรเสาไฟเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องจ่ายกันเอง